เอามาแล้วนะคะสำหรับมาตรการเยียวยาและช่วยเหลือ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเชื่อว่า
เยอะแหละเป็นหนี้ธนาคารกันเนี่ยนะคะแล้วได้รับผลกระทบ
จะได้รับการเยียวยาอย่างไรแต่เรื่องแรกเนี่ยมาพูดถึงเรื่องของค่าไฟก่อน
นี่เป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าภาครัฐบอกว่าเดี๋ยวจะลดค่าไฟให้
ในช่วงสามเดือนนี้หลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะ
จากภาคครัวเรือนแล้วภาคธุรกิจเขาก็ลดให้เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
เป็นมติเห็นชอบให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยการไฟฟ้านครหลวง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลดอัตราค่าบริการไฟฟ้าค่ะ ลงลดลงร้อยละสาม
ให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภทเร่งให้มีผลตั้งแต่เดือนเมษายนเลยนะคะ
จนถึงมิถุนายนสามเดือนด้วยกันอันนี้ภาคประชาชนภาคครัวเรือน
ภาคธุรกิจล่ะเขาก็ใช้ไฟฟ้าเหมือนกันและใช้เยอะด้วย
ภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศใช้พรกการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉิน
มีมติให้ผ่อนผันยกเว้นการเรียกเก็บอัตราไฟฟ้าต่ำสุดเป็นการชั่วคราว สาม เดือนด้วยกันค่ะ
นี่เป็นมาตรการช่วยเหลือเป็นคำว่าช่วยเหลือก่อนนะคะ
จากภาครัฐเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟฟ้ามาที่เรื่องของลูกหนี้
สถาบันการเงินดูที่ธนาคารออมสินกันก่อนเลยนะคะ
สิ่งที่ดำเนินการมาก็คือการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นอัตโนมัติด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้บางธนาคารจะต้องโทรไปบอกโทรไปคุยก่อนโทรไปยื่นคำร้องก่อน
แต่ออมสินอัตโนมัติเลยค่ะสามเดือน
เป็นการออกให้กับลูกค้าเงินกู้ทุกรายดีนะดีนะ
ต้องไปยื่นคำร้องเลยไม่ต้องโทรโทรติดยากมากค่ะตอนนี้นะคะ
วุ่นวาย ไม่ต้องวุ่นวายค่ะเอาไปเลยอัตโนมัติ
ซึ่งมอบให้กับลูกค้าเงินกู้ทุกรายที่มีสถานะชำระปกติ
สำหรับลูกค้าสินเชื่อบุคคลสินเชื่อเคหะที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกินสามล้านบาท
และสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท
มีผลหนึ่งเมษายนถึงสามสิบมิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ
อัตราการผ่อนชำระบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดด้วย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หกสิบสี่ จากเดิมร้อยละสิบ ลดลงมาเหลือร้อยละห้า
จากยอดเรียกเก็บนะคะถัดไปค่ะธนาคารของรัฐธนาคารกรุงไทย
พักชำระหนี้ให้กับลูกค้ารายย่อยและลูกค้าธุรกิจที่มีสถานะชำระปกติที่มีสถานะชำระปกติ
คำนี้หมายถึงว่าก่อนหน้านี้คุณไม่เคยเบี้ยวหนี้เขาเนี่ยนะคะ
ลดให้เลยทั้งต้นและดอกเบี้ยนานสามเดือนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าสินเชื่อบุคคล
แต่ว่าธนาคารนี้ต้องไปยื่นความประสงค์เข้าร่วมโครงการนะคะ
พักชำระเงินต้น สิบสอง เดือน ขยายระยะเวลาชำระหนี้ตั๋วสัญญาใช้เงินและสินเชื่อ
รวมไปถึงธนาคารลดดอกเบี้ยด้วยค่ะดอกเบี้ยเงินกู้ต่าง
นย์จุดหนึ่งสองห้า นี่คือธนาคารกรุงไทยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นธนาคารพัฒนาวิสาหกิจ
เงินกู้ทุกรายทุกรายนะคะที่มีสถานะชำระปกติ
คือก่อนหน้านี้ไม่เคยโกงหนี้เขาไม่เคยชำระผิดนัดชำระอะไรต่าง
ลดให้เลยสามเดือนคงเหลือชำระเฉพาะดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนเท่านั้น
พร้อมลดอัตราดอกเบี้ยลงด้วยนะคะ
ละหนึ่งลดไปเลยหนึ่งปีสำหรับลูกค้ากลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวต่างค่ะ
เอาส่วนลูกหนี้กยศเรียนหนังสือไปช่วงนี้บางคนเพิ่งจบ
แล้วกู้กยศมาเราถูกเลิกจ้างงานอะ
ได้รับผลกระทบอย่างยิ่งนะคะกยศมาตรการคือ
ช่วยเหลือมี แปด มาตรการนะคะ อาทิลดเบี้ยปรับเหลือร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี
ให้นายจ้างลดจำนวนหักเงินเดือนของผู้กู้หรือเหลือรายละ
สิบบาทต่อคนต่อเดือนฟังไม่ผิดนะคะไม่ว่าคุณจะจ่ายเงินอยู่เท่าไหร่ต่อเดือนตอนนี้
แต่หลังจากนี้ไปคุณยังคงจ่ายอยู่แต่จ่ายสิบบาทต่อเดือน
จ่ายแค่นี้นะคะนอกจากนี้พักชำระหนี้สองปีสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ขณะที่ผู้กู้ยืมที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เกิน แปดพันแปด บาทต่อเดือน
สามารถผ่อนผันหนี้ได้ครั้งละหนึ่งปีนี่เป็นเบื้องต้นยังไม่ครบทุกธนาคารนะคะ
ธนาคารไหนออกมาเราจะทยอยให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะ
ฝากนิดหนึ่งธนาคารของรัฐเริ่มโอเคแล้ว
ช่วยเรื่องของการผ่อนผันต้นกับดอกลดลดดอกนะคะถ้า
นาคารพาณิชย์ฝากนิดหนึ่งค่ะพอลงทะเบียนปุ๊บตอบกลับมาเลยค่ะ เอส เอ็ม เอส
ท่านได้เข้าร่วมโครงการลดผลกระทบจากมาตรการโรคโควิด สิบเก้า
ปรากฏว่าต้นลดให้ดอกจ่ายเต็ม๑๐๐
อันนี้ช่วยเหมือนกันเรียกว่าช่วยซ้ำเติมนะคะ
ฝากด้วยนายกรัฐมนตรีนะคะธนาคารพาณิชย์นะคะ
แหม นะคนเขาเดือดร้อนอยู่ฝากด้วยค่ะ